มาดูวิวาทะเกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนนอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นกรณีของคนขับรถแท็กซี่กับคนขับรถกระบะส่งของ
คือคนขับรถกระบะส่งของหนึ่งขับย้อนสอน
แล้วลักษณะคือจะไปเฉียวชนกับคนขับรถแท็กซี่
กลายเป็นคลิปนี้ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะ
พี่เสื้อขาวคนนี้คือคนขับรถกระบะ
ส่วนอีกคนที่เป็นคู่กรณีคือคนขับรถแท็กซี่

แล้วเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ฟ้องชาวเน็ต
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า

ขับรถไม่เคยไปอะไรกับใคร
แต่มาเจอจุดสุดทน

ขออนุญาตเบลอแล้วก็ไม่อ่านด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้น

ลักษณะคือเข้าไปต่อว่าผู้ชายคนที่ขับรถกระบะ
โดยคนที่ถ่ายคลิปอ้างบอกว่า

ขับรถสวนเลนแล้วก็ขับรถปาดหน้า
คนขับรถแท็กซี่ก็คือเจ้าของคลิป
จนเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ

ก่อนที่คนขับรถเนี่ย

จะไปหยิบมีดออกมาจากรถไปหยิบอาวุธมาด้วย
พร้อมกับตะโกนใส่หน้าคนถ่ายคลิปบอกว่า

ทีมข่าวของเราพอเห็นคลิปนี้แล้วก็ลงพื้นที่

คือนายเอกณัฐยังนอกกรุง
บอกว่าเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอง
เพราะถูกชายคนขับรถส่งของ

มายืนต่อว่าแล้วถือมีดข่มครู

คือขวาสุดบริเวณแยกเสนานิคม
กำลังจะเลี้ยวขวาไปแยกเกษตรศาสตร์

ช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ยถนนขาออกเนี่ย
เขาให้ใช้สามเลนขาเข้าขาเข้าเปิดให้ใช้สองเลน
ส่วนช่วงบ่ายขาเข้ากลายเป็นสามเลน

คนที่ไม่ชินแถวนั้นจะมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดเลยนะ

เขาจอดอยู่ช่องขวาสุดพี่คนขับรถแท็กซี่บอก
จู่ก็มีคนขับรถกระบะคันนี้ มาตี
มาตีค่ะตีตู้ทุบสีน้ำเงินเปิดเลนส์พิเศษ

ลักษณะคือขับย้อนสอนมาค่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะไม่รู้หรือเพราะตั้งใจ
ที่เปิดเลนส์พิเศษแล้วก็ขับย้อนสอนขึ้นมา
และไม่ได้ขับช้านะคะขับเร็วด้วย
จนรถส่งของเกือบมาเฉียวชนกับรถพี่แท็กซี่
พี่แกก็เลยหันไปมองว่าใครขับรถขึ้นมา

ทำท่าคือเหมือนสายหัวคือไม่พอใจค่ะ
เปิดกระจกมาเลยตะโกนต่อว่า
มึงจะทำไมถ้าคล่องใจจอดรถมาคุยกัน
นี่ไงไปท้าทายเขาไงคนขับรถกระบะ
สุดท้ายลงมาคุยกันแบบนี้นะคะ
พอลงมาปุ๊บพี่แท็กซี่พูดกลับไปเลย

แล้วถ้ามีรถสวนมาเกิดอุบัติเหตุชนใคร
จะทำยังไงเขาก็พูดกลับไปดีนะคะ
ฝั่งคนขับรถกระบะตอบกลับมาเลย
กูยังไม่ได้ขับรถชนใคร
แล้วมึงเป็นจุดอะไร

ก็ขับแยกกันทุกคนทำมาเป็นสอนคนอื่น
โอ้โห

ไปทาง แยกเกษตร

แต่จริงแล้วเลนขวาตรงนั้นมันเป็นเลนสวนเข้าเสนา

พอเสร็จปุ๊บผมเลี้ยวมาจังหวะว่าเขา
เหมือนเหมือนกับว่ามันมาจ๊ะกันพอดีครับผมก็จะชนเขา

เขาก็บอกอยู่ว่าเขาสวนเล่นแล้วเขาไปชนใคร
ที่เขาคุยกับผมเขาที่ทำให้เราโมโหสุดก็คือถามว่า
สวนเล่นมาแล้วไปชนใครตายหรือยังนั่นแหละครับ

มันไม่ต้องไปชนใครหรอกถ้ามันชนรถผมขึ้นมาปัญหามันจะเกิด
สำหรับผมโดนแบบนี้มา สามสี่ หนแล้วครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ปะทะคารมกันเสร็จแล้ว
พี่รถแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่ก็มาให้สัมภาษณ์เราแล้ว
สุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยดีนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่อยู่ณจุดเกิดเหตุก็เข้าไปห้ามปลาม
ก็ขับรถใจเย็นนะคือก็ไม่แน่ใจว่าคนขับรถกระบะเนี่ย
พี่แกไม่เข้าใจเวลาที่เขาเปิดเลนส์ให้
คือมันมีห้าเลนไงตรงเสนานิคมเนี่ย
เช้าก็จะเปิดเข้า๓ออก๒
พอบ่ายก็จะเปลี่ยนเป็นสองกับ๓

คือบางทีการเปิดเลนเนี่ยถ้ามันเป็นแบบ

หรือบางทีเขาก็ใช้กรวยวางเอาไว้ให้เห็น ก็ต้อง สังเกต ครับ ก็ไม่รู้ว่า ใช่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้นะ แต่ว่าไม่มีใครไปแจ้งความเอาเรื่องกันนะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ถึงเป็นเท่านั้นได้เป็นคุณลุงมากกว่าเนาะ เป็นลุง หัวร้อนมากกว่า ดูยัง ยัง ยังไม่แก่ขนาดนั้นนะคะ